กรณีที่ระยองก่อนนะคะตกลงในกรณีที่ระยองเนี่ยนะคะ
การที่มีเครื่องบินมาลงที่อุตภัวแล้วก็เข้าพักที่โรงแรมซึ่งเป็นของเอกชนและไม่ใช่เศษควอลันทีนนะคะ
แล้วก็คนที่มาพักเนี่ยออกนอกโรงแรมแล้วก็ไปสถานที่สาธารณะ
คำถามคือว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะสบคแจกแจงได้หรือยังว่ากลุ่มคนที่มาลงที่อุตภเปาเป็นความรับผิดชอบของใครที่ต้องเป็นคนติดตามเขาตั้งแต่มาถึงประเทศไทยคะ
อ่าถ้า
จริงแล้วถ้าจะพูดว่าติดตามเนี่ย ผมอยากจะเรียนคุณจอมขวัญว่าการที่เจ้าที่ประจำอากาศยานเข้ามาพักเนี่ยจะรับผิดชอบกันเป็นช่วงๆครับ
เจ้าที่ที่ประจำท่ากาศยานอุตภัวก็จะเป็นผู้ดูแล
จากนั้นก็จะส่งเข้าไปยัง โรงแรมนะครับที่ใช้เป็นสถานที่กักกันนะครับ
ซึ่งอาจจะเป็นความรับผิดชอบของเจ้าที่ของสาธารณสุขในพื้นที่ครับ
ตกลงว่าโรงแรมที่เขาพักเนี่ยเป็น state quarantine เหรอคะ เอ่อเป็น
ไม่ได้ครับคืออยากเรียนคุณจอมฝันว่าโดยปกติแล้วนะครับ
อากาศยานเนี่ยจะบินเข้าบินออกในประเทศไทยอยู่ตลอดเวลานะครับ
ทั้งที่สุวรรณภูมิที่ดอนเมืองแล้วก็ที่อุตภาวนะครับ
โดยธรรมชาติแล้วนะครับเมื่ออากาศยานจอดแล้วนะครับนักบินแล้วก็เจ้าที่ประจำอากาศยานเนี่ย
เขาจะเข้าไปพักที่โรงแรมซึ่งเราใช้เรียกว่าสถานที่กักกัน
ซึ่งปกติแล้วเขาจะอยู่ประมาณหนึ่งวันหรือสองวันนะครับแล้วเขาก็จะบินต่อไปนะครับ
ลักษณะเข้ามาเติมน้ำมันหรือว่าปฏิบัติบำรุงเครื่องครับ
ตกลงที่ดีวารีเนี่ยเป็นสถานที่ที่เอาอย่างนี้นะคะถ้าเรียกอย่างเป็นทางการ
คือดีวารีเป็นอะไรต่อระบบการการป้องกันโควิดเข้าประเทศคะ
เป็นสถานที่กักกันครับแต่แต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่กักกัน
เพียงแต่ว่าเราทาง ทางทางสายการบินทางสถานทูตอียิปต์นะครับ
ได้ติดต่อที่โรงแรมดีวารีเนี่ยเป็นสถานที่กักกันครับ
สถานที่กักกันเนี่ยคนที่จะเรียกว่าที่ไหนเป็นสถานที่กักกันคือรัฐบาลไทยหรือว่า
หรือว่าคนที่เข้าใช้บริการคะ อ่าปกติรัฐบาลไทยครับ
ทีนี้เกิดมันเกิดความคาดเคลื่อนตรงนี้แหละครับที่ว่าสถานทูตอียิปต์เขา
ได้ประสานใช้สถานโรงแรมดีวารีนะครับเป็นเป็นสถานที่กักกันนะครับ
ซึ่งจริงๆสถานที่เดวารีเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการเห็นชอบนะครับ
ให้เป็นสถานที่กักกันเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่กักกันนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนที่เกิดเหตุดีวารียังไม่ใช่โรงแรมที่อยู่ในลักษณะเป็นสถานที่กักกันโดยรัฐบาลถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ คำถามคือว่าการเข้าพักที่ดีวารีเนี่ย
ถูกจัดการโดยสถานทูตอียิปต์ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องครับ
แล้วใครเป็นคนรับรู้ว่าสถานทูตอียิปต์จองโรงแรมนี้ให้คนของเขาพักในในประเทศไทยคะ
คงเป็นคณะเจ้าที่สาธารณสุขในพื้นที่นะครับที่เพิ่งรับทราบนะครับ
เมื่อเมื่อมีการเดินทางเข้าไปถึงซึ่งปกติแล้วนะครับ โรงแรมที่
กักกันสำหรับเจ้าที่ประจำอากาศยานเนี่ยจะไม่ใช่ state quarantine เหมือนกับ
กรณีทั่วๆไปเพราะว่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างที่ให้คุณจอมขวัญเข้าใจนะครับ
อย่างเช่นที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยโรงแรมที่ใช้สำหรับกักกัน
สำหรับเจ้าที่ประจำอากาศยานก็ได้แก่โรงแรมโนวาเทลซึ่งไม่ใช่เป็น
โรงแรมที่แบบ state quarantine เหมือนกับ เต็มรูปแบบเหมือนกับโรงแรมทั่ว
ไปครับแต่ลักษณะอย่างนั้นครับ ค่ะท่านท่านรองคะอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเราเราไต่กลับไปที่ของเดิมก่อนนะคะ
คือถ้าตามข่าวเนี่ยการที่เครื่องบินลำนี้จะมาถึงประเทศไทยเนี่ย
เขาติดต่อผ่านทางสถานทูตอียิปต์
แล้วสถานทูตอียิปต์เนี่ยติดต่อมาทางกระทรวงการต่างประเทศถูกต้องนะคะ

กระทรวงการต่างประเทศติดต่อไปที่กองทัพอากาศไทย

ทัพอากาศเป็นคนอนุมัติว่าเข้าน่านฟ้าไทยได้ถูกต้องนะคะ

พอเข้าน่านฟ้าไทยเสร็จแล้วใครเป็นคนเลือกว่าให้ลงที่อุตภัวคะ
การบินพลเรือนครับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยครับ
สำนักงานการบินพลเรือนเป็นคนเลือกเพราะอะไรถึงเลือกที่อุตภาวคะ
มีเหตุผลสองประการครับประการที่หนึ่งก็คือเนื่องจากเป็นเครื่องบินทหารครับ
ก็เลยให้มาลงที่ท่าอากาศยานอุตภาวนะครับ
ประการที่สองก็คือที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็
ปัจจุบันก็การมีเครื่องที่คับข้างอยู่บริเวณสนามบินอยู่แล้วนะครับ
ก็เป็นการ ใช้ ให้ระบายเครื่องไปยังท่าอากาศยานอุตภเปาบ้างครับ
ซึ่งการที่สำนักงานการบินพลเรือนเลือกอุตภาวเนี่ย
จำเป็นต้องขอทออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

ใครเป็นคนเข้าไปประกบคนกลุ่มนี้คะเอาตามหลักการใครต้องเข้าไปประกบคนกลุ่มนี้
เพื่อให้ข้อมูลว่าคุณทำอะไรได้บ้างและคุณห้ามทำอะไรบ้างอะค่ะ
ก็ ท่าอากาศยานอุตภเปาครับ ก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของสนามบินอุตภเปาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งมีซึ่งมีคนเข้าไปทำแบบนี้ไหมคะ
มีครับเรียบร้อยครับ ตั้งแต่แรกที่มาถึงเหรอคะ
ใช่ครับ ได้แจ้งเขาใช่ไหมคะว่าไม่สามารถออกจากโรงแรมได้นะคะ
แจ้งครับ แล้วหลังจากที่ไปพักที่โรงแรมดีวารีกันแล้วเนี่ยนะคะ
การที่เขาจะเข้าหรือออกโรงแรมเป็นหน้าที่ใครดูแลคะ อ่าปกติก็เป็นเอ่อเจ้า
เจ้าที่สาธารณสุขหรือว่าโรงแรมนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้
โดยธรรมชาติเรียนคุณจอมขวัญนะครับว่าในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
โดยธรรมชาติของนักบินเนี่ยนะครับเวลาเขาเข้าพักเข้าที่โรงแรมแล้วเนี่ย
นักบินมาพักเนี่ยก็คือพักเพื่อรอที่จะบินในวันต่อไปนะครับ
โดยปกติแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมักจะไม่มีปัญหานะครับค่ะ
คือก็คือส่วนใหญ่แล้วเจ้าที่ประจำอากาศยานเนี่ย
เขาจะพักผ่อนแล้วก็อยู่ในในโรงแรมนะครับแล้วก็มีเจ้าที่สาธารณสุขเนี่ย
คอยติดตามอยู่แต่ไม่แต่ไม่ได้อยู่ที่ที่บริเวณโรงแรมนะครับ
ซึ่งตอนที่ทางคณะของทางอียิปต์เข้าไปที่ดีวารีเนี่ยนะคะ
ทางเจ้าที่สาธารณสุข อาจจะไม่จำเป็นต้องมาเจอหน้ากันก็ได้ใช่ไหมคะ
หรือว่าจำเป็นต้องมาเจอหน้ากันเพื่อชี้แจงข้อปฏิบัติคะ
จะมีเจ้าที่จากท่าสนามบินอุรภาวเนี่ยเขาได้ชี้แจงเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะฉะนั้นการเข้าพักนี่ก็ก็อาจจะมีการมาตรวจบ้างค่ะ
มาเยี่ยมบ้างอะไรทำนองนี้ครับแต่ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ประจำที่โรงแรมดีวารีครับ
ค่ะ การที่ไม่มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาประกบติดนะคะ
ซึ่งเรียนเข้าใจวิธีปฏิบัตินะคะเพราะว่างานก็ไม่ได้มีงานเดียวนะคะ
ใช่ครับ แล้วการที่ คนของเขาออกจากโรงแรมไปเนี่ย
จังหวะที่จะออกจากโรงแรมไปที่สาธารณะเนี่ยมัน มันต้องเป็นใครคะ?
ที่ที่คอยระแวดระวังว่าเอ๊ะหนึ่งเมื่อเขารับรู้แล้วเนี่ย
เขาจะทำหรือไม่ทำเมื่อเขาไม่ทำใครจะเข้ามา
อย่างน้อยก็คือเบรกเขาก่อนนะคะหรือว่าพอไปแล้วกลับมาแล้วเนี่ย
ใครต้องเป็นคนรู้คนแรกคือสองสามลำดับนี้ต้องเป็นใครคะท่าน
ก็คือเจ้าที่สาธารณสุขนะครับเพราะว่าจริงแล้วทางโรงแรมเขาก็ได้แจ้งเจ้าที่สาธารณสุข
เจ้าที่สุขเข้าก็เข้าเข้ามาดำเนินการแล้วไงครับตามตามที่อ่า
เหตุการณ์ที่ทางสื่อพี่น้องสื่อมวลชนก็รับทราบอยู่ตลอดมาแล้ว
โรงแรมแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยกี่โมงคะ ตรงนี้ผมขออนุญาตที่จะไม่ได้ให้รายละเอียดนะครับ
ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการสอบสวนโรคของเจ้าที่สาธารณสุขที่เข้าไปในพื้นที่ครับเดี๋ยวจะ
จะจะทำให้คลาดเคลื่อนทางข้อมูลกันครับ ค่ะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยนะคะ
ถ้าสมมุตินะคะได้รับแจ้งตั้งแต่เนิ่นเนี่ยสามารถที่จะเข้ายับยั้งได้ทันที
ไม่ว่าจะเป็นที่โรงแรมระหว่างทางหรือว่าในห้างสรรพสินค้าถูกไหมคะ ถูกต้องครับ อ่า
แต่ว่านี่ไปจนกระทั่งกลับมาถึงนะคะถึงจะมีการมาขอตรวจดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
ของของทูตนะครับ ค่ะท่านรองคะตกลงเด็กมีอาการหรือ

อาการหมายความคำว่าติดเชื้อนี่คือติดเชื้อก็ติดเชื้อ
นะครับมีอาการก็ก็มีอาการครับ ค่ะที่มีอาการสังเกตได้
คืออาการอะไรคะ คือไม่ที่ผมได้รับทราบมานะครับที่
ได้รับทราบมาเนี่ยคือบอกไม่มีอาการนะครับ มีแค่การ
งอแงเหรอคะ ใช่ครับเพราะเขาเป็นโรคปอดบวมอยู่
โรคปอดบวมนี้ทราบจากอะไรคะ ทราบจากข้อมูลจาก
คุณพ่อครับ ทราบที่สนามบินเหรอคะ ครับ งั้นงั้นถือว่ามี
อาการหรือไม่มีอาการคะ มันไม่ใช่อาการของการเป็นโรค
โควิดนะครับเป็นเป็นโรคทั่วไปครับโรคปอดเป็นโรคทั่ว
ไปครับ หลังจากที่ให้กลับบ้านได้แล้วเนี่ยนะคะวิธี
ปฏิบัติของคนกลุ่มนี้ก็คือว่าต้องไปอยู่สถานที่
ซึ่งเป็นของสถานทูตถูกไหมคะ ถูกต้องตามตามหลักการ
ต้องเป็นอย่างนั้นครับ นิยามนิยามของสถานทูตเนี่ย
หมายถึงสถานที่ทำการที่ทำงานของนักการทูตของ
ประเทศต่างหรือหมายรวมถึงที่พักของทูตข้าราชการ
ประจำสถานทูตอื่นอื่นด้วยคะ โดยตามหลักการแล้วเนี่ยก็
ต้องเป็นที่พักที่อยู่ในสถานทูตนะครับ เพราะฉะนั้น
กับว่าคอนโดมิเนียมไม่ใช่สถานที่นั้นถูกไหมคะ

เท่ากับว่า ละเมิดข้อตกลงถูกไหมคะ

ตอนที่พาพาครอบครัวไปที่คอนโดมิเนียมเนี่ย

ถึงไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงกับรัฐบาลไทยนะคะ
ก็ตรงนี้เหตุผลเนี่ยยังยังต้องรอผลการสอบสวนอยู่นะครับ
ว่าเพราะเหตุใดก็คือตอนนี้ทราบแต่รูปการที่ออกมานะครับ
อยู่ระหว่างการสอบสวนของคณะคณะสอบสวนโรคครับ

ทราบว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้โทรกลับไปแจ้งผลการตรวจว่าเป็นบวก
คือเป็นโควิดในเวลาที่ไม่ได้ห่างกันมากนะคะ
คำถามก็คือว่าจริงแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่เองถ้าสงสัยสามารถที่จะกักตัวเด็ก
หรือว่าครอบครัวเอาไว้เพื่อรอผลที่สุวรรณภูมิก่อนได้เลยไหมคะ
คือตอนที่ตรวจเนี่ยยังไม่ทราบนะครับคือที่ทราบเนี่ยกลับไปแล้วนะครับ
เข้าใจค่ะแต่ว่าที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือท่านทูตนะคะ
คุณพ่อใช่ไหมคะที่บอกเจ้าหน้าที่ว่ามีอาการของปอดบวมถูกไหมคะ

แต่ว่าคุณพ่อของน้องเป็นคนบอกเองเนี่ยนะคะ
เป็นไปได้ไหมคะที่เจ้าหน้าที่จะตัดสินใจใช้อำนาจในการกักตัวไว้ที่สุวรรณภูมิเพื่อรอผลตรวจ
ซึ่งก็โทรมาแจ้งหลังจากนั้นไม่นานนะคะ
ก็สามารถดำเนินการได้ครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ครับ
แต่ว่าจะทำให้เกิด ความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นระหว่างประเทศไหมคะ
นี่เป็นเหตุผลไหมคะที่ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถตัดสินใจใช้อำนาจนี้ได้นะคะ
ครับคือคงยังไม่ ลักษณะทำนองนั้นครับ
แต่แต่ไม่ได้ใช้เรียกคำว่าความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นครับก็คือในเรื่องของ
ในมาตรการทางการทูตนะครับในเรื่องความสัมพันธ์นะครับ
ทำให้ก็ในเมื่อในสถานการณ์ขนาดนั้นนะครับ
เด็กซึ่งเป็นเด็กเก้าขวบแล้วก็พอผ่านการสวอปก็เกิดอาการงอแง
ก็เลยทางเจ้าที่ก็ให้ไปรอฟังผลที่สถานทูตนะครับ
ค่ะท่านรองคะเอ่อถ้าถ้าเรานับจนถึงตอนนี้นะคะ
สองกรณีนี้คือแน่นอนเราทราบตรงกันนะคะ
ว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ
แต่ทีนี้เมื่อมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วเนี่ย สองสามข้อที่ออกมาจากสบค.
หลายเรื่องที่จะต้องมีการระงับหลายเรื่องที่จะต้องมีการพิจารณาทบทวนกันใหม่เนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าสิ่งที่จะเป็นไปได้คือ
จะไม่ได้มีการให้สิทธิพิเศษหรือสิทธิที่มีความแตกต่างกันของแต่ละกลุ่มบุคคล
อีกต่อไปแบบนี้หรือเปล่าคะ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
ก็อยากจะเรียนคุณจอมฝันเรียนท่านอาจารย์อมรว่า ในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วในเรื่องมาตรการทางการทูต
หรือว่าในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเราก็จะมักจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นมิตรประเทศที่มาบ้านเราหรือว่าของฝ่ายเราที่จะไปต่างประเทศนะครับ
เราก็จะให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
มาตรการที่เราใช้ดำเนินการเนี่ยเราจึงใช้ใช้ลักษณะของการให้เกียรติ
แต่ในเมื่อผลการปฏิบัติใน เท่าผลการปฏิบัติในห้วงที่ที่เราได้พบ
เมื่อเหตุการณ์ที่วันที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ยครับทำให้เราพบว่านะครับ
มาตรการผ่อนคลายที่เราใช้นั้นนะครับ มีบางส่วนได้ถูกละเลย
บางส่วนได้ถูกละเมิดเพราะฉะนั้นเราจึงยกเลิกนะครับ
แล้วก็มาทบทวนแล้วก็กำหนดมาตรการใหม่ที่ทำให้เกิดความรอบคอบครับ
ค่ะท่านรองผู้บัญชาการคะขอบพระคุณท่านมากเลยที่ให้เวลาในการให้ข้อมูลขนาดนี้นะคะ
ขอบคุณท่านค่ะ สวัสดีค่ะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ